เสิร์ฟความฮากันต่อเลยนะคะสำหรับตลกรุ่นใหญ่พี่หม่ำจกม
เหรอเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าพี่หม่ำเนี่ยนะ
ใช้ให้คนที่บ้านไปซื้อบะหมี่ร้านพี่หน่งช่า
แต่กลับถูกแฉแบบตะเลิศเปิดเปลืองซะอย่างนั้น
เล่าให้ฟังก่อนคือต้องบอกว่าตอนนี้ร้าน
บะหมี่ของพี่โหน่งเนี่ยเขาเปิดบริการแบบซื้อกลับบ้าน
ซึ่งพี่หม่ำในฐานะพี่ชายที่แสนดีเขาก็ส่งคนไปช่วยอุดหนุน
น้องถึงที่เลยแล้วก็ไม่ได้ไปมือเปล่าจ้ะ
เอาของฝากติดไม้ติดมือไปด้วยทั้งแจ่วบองเอยน้ำยาใต้เอ่ย
และเมื่อของฝากถึงมือมีหรือน้องชายจะไม่ตอบแทนบุญคุณ
โหน่งเขารีบให้เด็กในร้านค่ะไปเอาของดีของร้านบะหมี่โหน่งจัดใหญ่จัดเต็ม
เตรียมให้พี่หม่ำเดี๋ยวเราไปชมความน่ารักของพี่โหน่งกันหน่อยจ้ะ
ใส่หมูกรอบมา เดี๋ยวฝากฝากไปให้ลุงหม่ำเขากินหน่อยเออหยิบหมูแดงมาหน่อยดิ ฝากหมูแดงไปอะหมูแดงขอถุงนี้ใบหนึ่ง โอ้ยชิ้นใหญ่ไป เอาถ่ายทางไม่โอเคอะรัดหน่อย คุณหม่ำกับพี่มด
เนี่ยจะเป็นถุงมากกว่า จะใช้เครื่อง เดี๋ยวก่อนนะ

แล้วคือเขาขนของมาให้เยอะมาก
แต่ตัวเองเอาหมูชิ้นเดียวไปให้เขา

แต่ว่าความฮายังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เขายังฝากความห่วงอกห่วงใยอะไรอย่าง

เขาห่วงใยกันเรื่องอะไรไปฟังกันจ้า
คุณหม่ำอย่าออกจากบ้านนะมันอันตรายแล้วรอบแรกคุณหม่ำก็ออก
บ้านมาแล้ว ไปติดมาสี่ปีเห็นไหมเออเสียบ้าน
เสียตังค์ไปสองล้าน ติดโควิดนี่เหรอ เอาล่ะ ติดอะไรนะ ติดอะไรนะพี่แจ๊คขอชัด

เจอติดผู้หญิงเข้าไปเนี่ยไม่รู้ ไม่ใช่ พี่มดว่าไงเนี่ย

พี่โหน่งแล้วอะจะไม่เชื่อพี่หม่ำ เพราะว่าเป็นมุกที่เขาอำกันมาแบบนานมาก
แบบไปจีบผู้หญิงอยู่เชียงรายอะไรอย่างนี้

แต่ว่าทางเราเนี่ยขอไปส่องที่บ้านพี่หม่ำกันสักนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยว่าช่วงนี้พี่หม่ำออกไปไหนหรือเปล่า

ค่ะไม่เชื่อไปชมคลิปนี้ของเมียพี่หม่ำกันหน่อยจ้า

อืมทุเรียนบ่
บอ คนนี่แหละ

ฉ่ำวาวมาก
เติมเต็มความหวานให้แก่กันและกันนะคะกับคุณพันรยา
สรุปแล้วก็คือไม่ได้ติดผู้หญิงที่ไหนติดทุเรียนที่บ้าน
เรียนที่บ้านนี่แหละของภรรยานี่แหละ